อะไร เข้าไปได้ไง เอาพี่

เดี๋ยว เอามาได้ไงเดี๋ยว

เข้ามาได้ไง

เอามาได้ไง
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว
โชว์เลย

โอ้ พี่พี่ ผมไม่สู้ไม่ได้สู้ มี ตู้ข้างหลังเปิดให้พี่ เข้ามาได้ไง ออกเปิดเข้ามาได้ไง เดี๋ยว เพื่อนเขา อยู่ไหน เออเดี๋ยว โทรศัพท์พี่อยู่ข้าง พี่ผมได้เลยพี่ เข้ามาได้ไง
ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน เสียขาด ล็อกก่อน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

ก็เข้ามาในห้องแล้วคราวนี้ ผมนอนอยู่ข้างล่างอยู่
ก็คือเปิดประตูไปเขาก็เจอผม แล้วคราวนี้เขาก็เลยตกใจวิ่งกลับ
จะกลับไปออกทางเก่าแต่พอดีว่าเขาล็อกของเขาไปแล้ว
ก็เลยเดินกลับมาวนมาหาผมอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยถามว่าเข้ามาได้ไง
เขาก็ยอมบอกว่า พี่อย่าทำอะไรผมเลยปล่อยผมเถอะอย่าแจ้งตำรวจ
แล้วผมก็เดินเข้าไปล็อกคอเลยเพราะว่ามือเขาก็ไม่ได้ถืออาวุธอะไรเลย
ครับ ก็เลยต่อสู้กันสักพักหนึ่งแล้วก็ ต่อสู้กันสักพักหนึ่งแล้ว
จะเป็นประตูเลื่อนอยู่ข้างบ้านก็คือก่อนหน้านั้นจะมีเสียงเหมือนชนประตูครั้งหนึ่งก่อน
ครับแล้วก็ จะออกทางนั้นแล้วพอคราวนี้ออกมาแล้วก็วิ่งอ้อมหน้าบ้าน
แล้วปีนข้ามกำแพงผมก็วิ่งตามเข้ามาจนถึงบ้านหลังเนี้ยครับ หายไปเลย
ครับก็คือผมไม่ตามแล้วเข้าบ้านก็คือผมไม่ตามเลย แล้วตำรวจเข้ามา
ช่วงชุลมุนสู้กันกับคนร้ายเนี่ยเราได้รับบาดเจ็บไหม
ก็ได้รับบาดเจ็บครับก็คือเขากัดกัดที่หลังผม
ที่แรกประตูมันปิดไม่ได้มันเข้าไม่ได้ครับผมก็เลยปีนหน้าต่างเข้าไป
แล้วก็ขึ้นสำรวจดูทุกห้องอะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปก็เจอเขาอย่างนั้น
ก็วิ่งลงมาบอกยามผมก็ยืนดักไว้ที่บันไดไม่ให้เขาลงมา

ครับ ก็ยืนเฝ้าไม่ให้มันลงจากบันไดครับ

แล้วรอให้เจ้าหน้าที่มาก็เพิ่งจับกลุ่มตัวครับ

ว่าเดี๋ยวเรา